เรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยที่นำเสนอข่าวอุบัติเหตุมากหน่อยช่วงนี้
เพราะว่าถือว่าเป็นการเตือนแล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ
วันที่สองก็คือวันพรุ่งนี้
หลายคนเตรียมที่จะเดินทางกลับมาแล้วนะคะ
เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมร่างกายให้พร้อม
เตรียมเครื่องยนต์ให้พร้อมสำหรับการเดินทางไกลนะคะ
ข่าวที่เราจะนำเสนอนี่ถือว่าเป็นคลิปอุทาหรณ์เหมือนกันนะคะ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถยนต์มา

ไปชนด่านซึ่งตำรวจตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์เข้าอย่างจังนะคะ

เป็นนาทีที่รถยนต์วิ่งเข้ามาชนป้ายเตือน
ระวังด่านตรวจของตำรวจสพเมืองลีงในจังหวัด
ในอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์

มีตำรวจนายหนึ่งกำลังเดินข้ามถนน
เตรียมที่จะเดินไปเกาะกลางถนนพอดิบพอดีเลย

พุ่งเข้ามาเต็มลำแต่เคราะห์ดีนะคะ

นี่แหละค่ะชนชนไปหยุดไป

หลบได้เฉียดฉิวพอดิบพอดี
ตำรวจนายนี้ชื่อว่าสิบตำรวจโทเอกรินกองบุตร

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี

อย่างพันธ์ตำรวจโทกิติพงศ์กฤษณสุวรรณสารวัตรใหญ่

เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ธันวาคมที่ผ่านมาช่วงเย็น

คนขับรถคันนี้เขาหลับใน
เพราะว่าเดินทางไกลมาจากจังหวัดระยอง

ตำรวจซึ่งข้ามถนนพอดิบพอดี

ก็เลยนายตำรวจท่านนี้นะคะ

ก็เลยฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนน

โดยเฉพาะการพักผ่อนให้เพียงพอ

ฉลองกันแบบว่าเต็มที่กันไปเลยนะครับ